วันนี้จับตาดูกัน
ว่าสิ่งที่คุณอัจฉริยะเคยพูดยืนยัน
นอนยันแม้กระทั่งวันนี้เขาก็ยังยันอยู่นะ

ตำรวจจะออกหมายจับคนร้ายในคดีน้องชมพู่
แม้ว่าตำรวจตอนนี้ถ้าเราดูกันเนี่ย
ไม่น่านะ คือไม่มีเอ๊ะอะโอ๊ะ

พบตรก็บอกแล้วนี่ฮะว่าสิบห้ากุมภาพันธ์เนี่ย
น่าจะไม่มีแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีร้อย
ถูกต้อง ใช่ไหมคะ นะฮะแต่อย่างที่บอกคุณอัจฉริยะ
บอกว่ายังไงก็มีส่วนฝากฝั่งของพ่อแม่ของน้องชมพู่นะครับ
ก็ทำบุญนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ย
เป็นวันที่ครบเก้าเดือน
การจากไปของน้องชมพู่ครับ ค่ะ
เมื่อวานนี้สิบสี่กุมภาพันธ์ครับคุณผู้ชมครับเป็นวันครบรอบเก้าเดือน

ซึ่งไปพบศพในวันที่สิบสี่พฤษภาคมสองพัน
นายอนามัยวงศรีชาและนางสาวิตรีวงศรีชา

เตรียมอะไรไปบ้างนี่แหละครับที่ใส่ถุงอยู่
มีข้าวเหนียวมีนมเปรี้ยวของโปรดของน้องชมพู่
ขนมปังน้ำเปล่าใส่ถุงพลาสติกจัดเป็นสี่ชุดนะครับ
นำไปใส่บาทพระสงฆ์ในหมู่บ้านกกอกครับ
จากนั้นพ่อแม่ของน้องชมพู่ก็เตรียมตุ๊กตา
ดอกเบจมาสสีขาวนมเปรี้ยวขนมน้ำเปล่าแล้วก็ผลไม้
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปที่วัดถ้ำผาวัดถ้ำภูผาแอกครับ
ไปที่โกรธบรรจุอัฐิของของน้อง

เอาของที่ผมได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับ
ไปวางไว้หน้าโกรธจุดทูบจุดเทียน
บอกน้องชมพู่บอกว่า พ่อกับแม่เอาขนมกับผลไม้มาให้กินนะ
ขอให้น้องชมพู่มารับด้วย
พ่อแม่ของน้องชมพู่พูดถึงกระแสข่าวที่ผมพูดไป
ที่เขาบอกว่าตำรวจใกล้แล้วใกล้เหลือเกินแล้ว
ที่จะจับตัวคนร้ายที่ทำให้น้องชมพู่เสียชีวิต
คือพ่อกับแม่มองว่าข่าวลือก็ไม่มีผลอะไร
เพราะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การทำงานของตำรวจ
คือแม่ของน้องชมพู่มั่นใจมากครับมั่นใจมาต่อเนื่อง
วันนี้ก็ยังมั่นใจแล้วก็มีความหวังจากการทำงานของตำรวจ
ว่าจะจับตัวคนร้ายได้ถึงแม้จะต้องรออย่างไม่มีกำหนด
แต่ก็จะตั้งหน้าตั้งตารอ
แล้วคุณแม่ก็ขอให้วิญญาณของน้องชมพู่นะครับ
ไปสู่พบภูมิที่ดีและข้อความนี้เนี่ยกินใจเหลือเกิน
คุณแม่พูดบอกว่าเป็นไปได้กลับมาเกิดเป็นลูกแม่อีกนะ
ขนมเอาน้ำมาเฮอเด้อมารับเอาเด้อ ได้หมู่แล้ว มีเพื่อนแล้ว ท่ามกลางข่าวลือเรื่องหมายจับ เราคิดยังไงบ้างครับแม่ ก็แค่ข่าวลือค่ะ แม่เชื่อว่าสักวันหนึ่งตำรวจจะทำให้ดีที่สุดได้ เขาก็หวัง
ที่เราหวังไม่มีลิบหลีสำหรับแม่นะหวังเท่าเดิมทุกวัน อืมนี่แหละครับก็เห็นใจคุณแม่นะ
คุณแม่ก็หวังเท่าเดิมทุกวันว่าตำรวจจะทำดีที่สุดนะ
น้องหายจากบ้านตั้งแต่ สิบเอ็ด พฤษภาคมปีที่แล้ว
มาเจอเป็นศพคือสิบสี่พฤษภาคม
เมื่อวานนี้สิบสี่กุมภาพันธ์ครบเก้าเดือน
ถูกต้องผมเชื่อว่าวิญญาณของน้องชมพู่เองก็

ใช้คำว่าหมายจับเทวดานางฟ้าอันนี้เราก็ไม่ทราบหมายถึงใครนะฮะ
หรือว่าไม่เกินสิบห้ากุมภาพันธ์ห่วงเวลานี้
ถ้าเอาตามที่คุณอาชญาพูดคือวันนี้

ก็ยังไม่ทราบว่าจะมีหรือไม่มีนะฮะ
อาจริยะเขากล่าวกับทีมข่าวสั้นว่า
ผมยังยืนยันคำเดิมแต่ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ใด

ขณะเดียวกันเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมได้เปิดประเด็นใหม่อีกแล้ว

เลขทะเบียนรถของพระพลซึ่งเป็นพระที่ลุงพลนับถือคือหนึ่ง

ระบุว่าเลขทะเบียนนี้ได้แต่ใดมา
เพราะเมื่อตรวจสอบไปแล้วไม่พบเลขนี้ในฐานระบบของกรมการขนส่งทางบกแต่อย่างใด

ก็ทะเบียนประมูลใช่ไหมเพราะมันเป็นลายแบบนี้

นะครับกับการออกหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับ

คือยืนยันสิ่งที่คุณอัจฉริยะพูด

เดี๋ยวรอดูค่ะคุณผู้ชมนะคะว่าหมายจับนั้นจะไปตกที่ใคร